เห็นความผิดปกติในห้องพักหมายเลขแปด
หลังครบกำหนดเวลาแล้วแต่ลูกค้ายังไม่ออกมาจากห้อง
พอเคาะประตูเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ก่อนตัดสินใจใช้กุญแจสำรองเปิดประตูแต่ต้องพังงะ
เมื่อพบศพนางสาวเออายุ สี่สิบเอ็ด ปีนอนหงายเปลือยกายจมกองเลือดอยู่ในห้องน้ำ
สภาพศพมีเชือกและสายยกทรงรัดคอ หน้าอกมีบาดแผลถูกแทงสองแห่ง
ส่วนที่หน้าห้องพักพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายจอดอยู่
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ควานหาตัวคนร้าย
และได้เบาะแสสำคัญเป็นภาพกล้องวงจรปิดจับภาพชายชราต้องสงสัย
สวมหมวกกันน็อกขี่รถจักรยานยนต์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เข้าทางประตูด้านหลังของโรงแรมในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
ขณะที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์เข้าทางประตูด้านหน้า
แล้วไปจอดที่หน้าห้องพักหมายเลขแปดและเข้าไปด้านใน
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงชายต้องสงสัยเดินออกมาจากห้องด้วยท่าทางเร่งรีบ
และขี่รถจักรยานยนต์ออกจากโรงแรมไป
คืนวันเดียวกันตำรวจตามจับกลุ่มนายศรีเมืองอายุ แปดสิบสาม ปี
ผู้ต้องสงสัยที่มีรูปภัณฑ์สันธารตรงกับชายที่ขี่รถออกจากม่านรูด
เมื่อถูกเค้นสอบอย่างหนักจึงยอมรับสารภาพว่า
รู้จักกับผู้ตายที่ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองเชียงใหม่
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากนั้นผู้ตายมาขอกู้เงิน หนึ่งหมื่น กว่าบาท
โดยทำสัญญาเงินกู้เอาไว้ก่อนตัดสินใจคบหากันเรื่อยมา
และฝ่ายหญิงเคยนัดให้มาพบในโรงแรมม่านรูดหลายครั้ง
ระหว่างนี้ตัวเองก็ให้เงินใช้ไม่ขาดมือ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้นัดมาพบที่ม่านรูดเหมือนทุกครั้ง
เมื่อมาถึงผู้ต้องหาอ้างว่าถูกฝ่ายหญิงลงมือข่มขืน
พร้อมขอเงิน สี่พัน บาทและพูดจาข่มขู่ว่า
หากไม่ให้จะไปแจ้งความก่อนจะเข้าไปในห้องน้ำ
ตนเองจึงตามเข้าไปต่อว่าแต่ถูกผู้ตายปรีตรงเข้ามาจะบีบคอ
ด้วยความโมโหจึงคว้ามีดพกสั้นที่ติดตัวมา
จ้วงแทงสองครั้งเข้าที่หน้าอกแล้วใช้สายเชือกและเสื้อยกทรง

แม้ว่าคดีนี้นายศรีเมืองผู้ต้องหาจะมีอายุมากถึงแปดสิบสามปี
แต่กฎหมายไม่ได้ละเว้นถูกส่งตัวเข้าเรือนจำจังหวัดเชียงใหม่
ชดใช้กรรมที่ได้ก่อไว้